ก็คือเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
ดารานักร้องสาววัยยี่สิบแปดปี
อยู่ที่บ้านที่สมุทรสาคร ค่ะ
นั่งทานข้าวกลางวันอยู่กับคุณแม่
อยู่ดีก็เลือดออกปากออกจมูก

คุณแม่ก็ต้องช่วยปั๊มหัวใจ
เรียกรถพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร

จนเช้าเมื่อวานนี้ก็ส่งมาที่โรงพยาบาลสุริราช ค่ะ

ทางแพทย์ที่สิริราชพยาบาลเนี่ย
นัดหมายเอาไว้ว่าจะแถลงเรื่องอาการของน้ำตาลบุษรัน
ในวันนี้ประมาณบ่ายสองนะครับ
และวันนี้ก็มีการแถลงข่าวนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ห้องสุรินทรอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสุริราช
และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรัญญาสากิยลักษณ์
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจและสวงอกภาควิชาศัลยศาสตร์
ได้ร่วมกันแถลงเกี่ยวกับอาการของน้องน้ำตา
ก็มีญาติญาติที่มาฟังแล้วก็ พูดคุยด้วยนะครับ
โดยทางทีมแพทย์ของศิริราชพยาบาลบอกว่า
อาการของน้ำตาลนั้นแรกเริ่ม ก็คือมีเส้นเลือดแตกทำให้เลือดออกมาจำนวนมาก
แล้วเลือดไหลเข้ามายังทางเดินหายใจเกิดการอุดตัน
ส่งผลให้หัวใจหยุดเต้นต้องทำการกู้ชีพสองครั้ง
ซึ่งทำที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะฮะคือโรงพยาบาลแห่งแรกที่ส่งตัวไป
แต่คุณแม่บอกที่บ้านก็ทำไปครั้งหนึ่ง ครับครั้งหนึ่ง อืม
หรือว่าเครื่องช่วยพยุงการทำงานของหัวใจและปอดมาช่วยนะครับระหว่างย้ายตัวมาที่สิริราช
พอมาถึงศิริราชทีมแพทย์เข้าประเมินอาการทำการปรับเปลี่ยนตัวยาและแก้ไขความสมดุลของเลือด
จนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีสัญญาณดีขึ้นคือชีพจรคงที่เลือดหยุดไหล
เลือดที่ค้างในท่อทางเดินหายใจก็ระบายออกหมด
ผลคือไม่พบตำแหน่งเลือดออกที่ปอดทั้งสองข้าง
แต่มีอาการสมองบวม จากการขาดออกซิเจนเป็นเวลานาน
ทำให้ยังประเมินอาการทางสมองไม่ได้
ต้องรอให้หายจากอาการบวมก่อน
จึงจะมีการประเมินในส่วนนี้ต่อไป
ดังนั้นนะคะแนวทางการรักษาหลังจากนี้นะคะคุณหมอบอกว่า
เนื่องจากว่าณตอนนี้ค่ะยังไม่เจอตำแหน่งที่เลือดออก
เลยยังต้องเฝ้าระวังแล้วก็หาสาเหตุต่อไป
เพราะว่าอาจจะมีภาวะเลือดออกได้อีก
แล้วก็ยังต้องแก้ไขภาวะผิดปกติของเกลือแร่ในร่างกาย
และให้ยาเพื่อลดอาการสมองบวมด้วยนะคะ
ต้องใช้เครื่องช่วยพยุงปอด

และเฝ้าระวังอาการแบบวันต่อวัน

วันนี้นะคะคุณหมอทั้งสองท่านที่ออกมาแถลงเนี่ยนะคะ
คุณหมอท่านก็บอกว่ายังไม่สามารถระบุโรคที่ชัดเจนได้
แต่นักข่าวก็ถามว่ามันมีกระแสข่าวว่าน้องเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า
ในโลกโซเชียลเขามีการสันนิษฐานกัน
คุณหมอก็ตอบนักข่าวนะคะบอกว่า ไม่ใช่ไข้เลือดออกนะคะ
แล้วนักข่าวก็ถามไปอีกว่าแล้วอาการแบบนี้คุณหมอเคยเจอไหม
คุณหมอบอกเลยว่าเจอน้อยมากค่ะ
แล้วถ้าอาการเหมือนน้องน้ำตาลแบบเป๊ะเนี่ยคุณหมอบอกได้เลยว่าไม่เคยเจอ

ไม่เคยเจอเลยค่ะอาจจะมีอาการคล้าย
เวลาไอเยอะแล้วก็เลือดออกหรือว่าอาเจียนออกมาเป็นเลือดแบบนี้คุณหมอบอกเคยเจอ
แต่อาการที่เหมือนน้องน้ำตาลไม่เคยเจอนะคะ
ดังนั้นนะตอนนี้นะคะคุณหมอบอกว่าคือไม่พบตำแหน่งเลือดออกที่ปอดทั้งสองข้าง
ปอดไม่เห็นรอยโรคที่จะทำให้เห็นเลือดออก
แต่สมองบวมไม่มีเลือดออกในสมองให้เห็นนะคะ
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือจะต้องรอดูว่าอาการสมองบวมเนี่ยมันจะค่อยลดลง
แล้วถึงจะประเมินได้ว่าสมองเสียหายไปขนาดไหน
แล้วก็ต้องรักษาแบบอาการดูอาการไปวันต่อวันนะคะ
แต่ละจุดของร่างกายให้อาการมันนิ่งก่อนถึงจะประเมินได้
ในกรณีของคุณน้ำตาล เท่าที่ประเมินปัญหาใหญ่อยู่ที่ปอดไม่ได้ที่หัวใจ
คือหัวใจเนี่ยต้องใช้ยากระตุ้นก็จริง
แต่ว่า สาเหตุหลักที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นเกิดมาจากปอด
ไม่สามารถแลกเปลี่ยนอากาศได้
เมื่อเช้าเนี่ยพอทุกอย่างนิ่ง เราถึงเริ่มทำ ตรวจวินิจ
ว่าจุดที่เลือดออกมาจากไหนซึ่งก็ยังไม่พบ
โรคพวกนี้เป็นสิ่งที่เจอน้อยมาก เจอไม่บ่อย
ไม่อยากเรียกว่าหนึ่งในล้านคือมันเจอน้อยมากแล้วกัน

ไม่ทั้งตรงไหนตอนนี้เรายังบอกไม่ได้แต่รู้อย่างเดียว
มันออกเสร็จมันไหลเข้าไปในระบบ ท่อหลอดลมต่างๆเหล่านี้
จริงๆลักษณะแบบนี้ เป๊ะเลยเนี่ยไม่เคยเจอครับ
แต่ลักษณะเช่นอาการไอเป็นเลือดมากๆอันนี้เคยเจอ

แต่ว่าเอาแบบภาพรวมนี้เลยคือเลือดออกเข้าไปในหลอดลมทั้งสองข้าง
สมองรอให้ยุบบวมก็ใช้ยาช่วยนะครับปรับเปลี่ยนเกลือแร่อย่าให้มันผิดปกติ
คือถ้าฟังจากที่คุณแม่เคยบอกเนี่ยน้องน้ำตาลตั้งแต่เด็กก็มีอาการคือเลือดกำเดาไหล
ใช่ค่ะแต่คุณหมอบอกว่าไม่พบความสอดคล้องกันของกรณีเลือดกำเดาไหลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ซึ่งถ้าในวิถีชีวิตของเราตามปกติ การที่มีเส้นเลือดแตกในร่างกายเนี่ยอย่างมากที่เราเจอคือเลือดกำเดาไหล
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวก็หยุดใช่ไหมฮะแต่ว่าอาการของน้องน้ำตาลโดยสรุปณขณะนี้ก็คือ เส้นเลือดแตกนะฮะ
แล้วเลือดมันไหลเข้าไปอยู่ในร่างกายซึ่งณขณะนี้ แพทย์ยังไม่พบตำแหน่ง เส้นเลือดที่แตกแล้วก็เลือดที่ออก เข้ามาทางปอดทั้งสองข้างว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ
นี่คือหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งเรื่องก็คือสมองบวม นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้แผนการรักษาต่อไปก็คือ ค่ะ
เนื่องจากยังไม่พบตำแหน่งที่เลือดออกจึงต้องเฝ้าระวังและหาสาเหตุต่อไปเพราะอาจจะมีภาวะเลือดออกได้อีก
สอง แก้ไขภาวะผิดปกติของเกลือแร่ในร่างกายและให้ยาเพื่อลดอาการสมองบวม
แล้วก็สามนะครับก็คือขณะนี้ยังคงให้การรักษาแบบประคับประคองร่วมกับการใช้เครื่องช่วยพยุงการทำงานของหัวใจและปอดนะฮะ
ค่ะ คือตอนนี้ก็อาการถือว่าคงที่เพราะเลือดหยุดออกแล้วนะคะ
ก็อย่างน้อยก็ยังมีข่าวดีขึ้นมาบ้างนะครับใช่ค่ะวันนี้มีนอกจากครอบครัวนะครับ

คุณหมอที่โรงพยาบาลสิริราชแถลงข่าวแบบน่ารักมากนะคะ คือคุณหมอบอกเลยว่าต่อไปนี้เนี่ย ครับ
ถ้าอยากรู้ความคืบหน้าอาการของน้องน้ำตาลเดี๋ยวคุณหมอจะตอบเองอย่าไปรบกวนครอบครัวของน้องน้ำตาล
ตอนนี้สภาพจิตใจคือก็ยังเป็นห่วงลูกเป็นห่วงน้องกันอยู่อะค่ะ
ถ้าเกิดจะไปถามว่ารู้สึกยังไงอะไรแบบนี้เป็นห่วงคนในครอบครัว
คุณพ่อก็โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันว่าอยากจะให้ทุกคนที่รักน้องน้ำตาลก็ภาวนา
ให้น้องน้ำตาลปลอดภัยแล้วก็หายดีนะคะ